ก่อนหน้านี้เธอมีปัญหาว่าเงินเธอหายไปจากธนาคารยักษ์ใหญ่

ซึ่งล่าสุดทีมงานของเรามีโอกาสได้เจอขวัญอุสามณีอีกแล้ว
เธอก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางธนาคาร
แต่สำหรับเธอยอมรับว่าตั้งแต่ข่าวออกไปเนี่ย
ทำให้ได้รู้ว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นกับหลายคนนะ

ซึ่งตัวเธอเองก็ถึงกับตัดเพราะว่าแอบปลงเบาแล้วเหมือนกันค่ะ
ขวัญก็ได้มีโอกาสไป ตามโซเชียลตามออนไลน์
เขาก็ได้พบว่าคือประเด็น ประเด็นขวัญไม่ได้เป็นประเด็นแรกนะ
คนอื่นที่เขาน่าสงสารกว่าเราก็มี
ธนาคาร ขวัญแบบเห็นแล้วเราก็เริ่มปลงอะ
ขวัญก็รู้สึกว่าขวัญได้คืนมาหกแสนก็ถือว่าเป็นพระคุณแล้วล่ะค่ะ
แต่ก็อยากให้แบบลูกค้าคนอื่นที่ยังไม่โดนอะไรอย่างนี้แบบ
เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ดีกว่า

เพราะฉะนั้นถ้ามีหลักฐานมีอะไรเนี่ยต้องเก็บไว้ตลอด

ในการยืนยันกับทางธนาคารด้วยนะคะ
ตัวเธอเองเธอก็บอกว่าได้คืนมาแล้วล่ะหกแสน
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไง
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางธนาคารนะคะ

ทีมงานของเราเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะ